วันก็สองแสนฝักเดือนหนึ่งก็หกแสนฝัก
ปวดหัวคิดเลขแล้วปวดหัวนะคะ
ยังมีขนมบางชนิดที่รับประทานได้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น
ทำเฉพาะช่วงงานบุญเท่านั้นนะคะ
ขนมมีชื่อว่าแนรำอยู่ที่จังหวัดสตูน
เป็นขนมโบราณอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ
แล้วก็ทำช่วงเฉพาะงานบุญเท่านั้นค่ะ
ชาวบ้านหมู่ที่สิบตำบลควนโดนอำเภอสตูนจังหวัดสตูนนะคะ
ช่วยกันทำขนมแนรำหรือว่าขนมเจาะหู
เป็นขนมโบราณสืบทอดมาจากบรรพบุรุษกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ
ส่วนใหญ่จะช่วงทำช่วงงานบุญโดยเฉพาะงานเดือนสิบค่ะ
ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะคะคล้ายโดนัทนะมีรูนะคะ
นางกะลียะแซะอามาอายุห้าสิบสองปีบอกว่า
ช่วงหลังมีคนทำขนมชนิดนี้น้อยลง
จึงได้สาธิตวิธีการทำในงานไปเลย
แล้วก็เป็นกิจกรรมต่างเป็นกิจกรรมให้คนในหมู่บ้านมาช่วยกันทำด้วยนะคะ

เริ่มจากนำน้ำตาลแดงไปเคี่ยวให้เหนียว
กรองเอาเศษขยะออกแล้วก็นำแป้งข้าวเจ้าไปผสมนวดให้เข้ากัน
จากนั้นนำน้ำมันไปทาบนถาดหรือว่าใบตองแบบภาพเมื่อกี้นะคะ
เอาไปนวดนวดปั้นเป็นก้อนกลมแล้วกดให้แบนบนใบตองหรือถาด
จากนั้นนำไปเจาะรูตรงกลางค่ะ
แล้วก็นำไปทอดในน้ำมันร้อนรอจนเสด็จน้ำมันแค่นี้พร้อมเสิร์ฟทันทีนะคะ
สำหรับขนมแนรำจะมีลักษณะกรอบนอก
ส่วนข้างในจะเป็นเนื้อทรายรสชาติหวานหอม
ปกติแล้วนิยมรับประทานกับชากาแฟค่ะ
โอ้น่าทานเนอะ นะครับ